แว้นที่ว่านี่คือสายฟ้ากับพายุนะ

ยกให้อันดับหนึ่งส่วนเรื่องเล่นเนี่ยเป็นอันดับสอง
แต่บอกเลยว่าปล่อยมาแต่ละทีโดนใจพี่ทั้งนั้นเลยไม่เชื่อไปดูค่ะ
คือคลิปนี้คุณผู้ชมผ่านไปห้าเดือนกว่าเองนะ
อ้วงพายุเขาปั่นจักรยานสองล้อได้แล้วนะจ๊ะ
ตอนนั้นเนี่ยยังมีล้อหลังอยู่มีล้อหลังช่วยเขาอยู่นะฮะ
ลีลาของพ่อหนุ่มตอนนี้แหม่พลิ้วซะเหลือเกินนะฮะ

ลิ้วไล่จับไม่ทันแล้วค่ะโอ้โห

เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเล่นบ่อยกับบ้านลุงเคนนะ
แล้วไม่ใช่แค่น้องพายุนะคะที่ปั่นสองล้อได้แล้ว

ลีลาของทั้งคู่เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครค่ะ
ต่อไปนี้นะปกติบ้านนี้เขาตื่นเช้าใช่ไหมลูก

มาคราวนี้ต้องปั่นจักรยานตามหลวงพ่อแล้วนะ
ไปตักบาทให้ทางหลวงพ่อตอนเช้า
น่ารักดีนะคุณผู้ชมนะทั้งสายฟ้าทั้งพี่พายุเลยนะจ๊ะ
เอ็นดูพี่เลี้ยงจังเลยวิ่งตามนะคะ

นำเสนอข่าวตั้งแต่น้องแบบอดน้องโตแล้วอะ
เราจะเห็นพัฒนาการของเด็กเรื่อยดูอย่างนี้แล้วมันมีความสุขคุณผู้ชมค่ะ